มื่อสักครู่พิงกี้เขาไปรำถวายแล้วก็แบบว่ามีเลขในอ่างน้ำมนต์ ใช่ไหมคะ โอ้ล่าสุดคุณผู้ชมนี่ก็เหมือนกันค่ะสองลูกทุ่งสาวธัญญาลาล่า ใช่นางก็คือไปรำทุก ที่แล้วปรากฏว่าเหมือนกับพิงกี้เลย เลขตรงแบบตรงปั๊วเลยนะคะ อะคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้นะคะพอได้ยินดิฉันหูผึ่งเลยค่ะ น้องธัญ ญาบอกว่านค่ะ อ๋อ อ๋ออันนี้ ตัวแม่แล้วนะ ค่ะ อืมอ๋อเหรอ ขอดูหน่อยค่ะ ยังไงคะ แม่ ค่ะ ค่ะ อกจากงูรัดหนูแล้วนะ พี่มันเป็นเรื่องของความ

ก็ได้อ่างก็ได้หลายงวดตัวโอ้โหถูกตรงแบบชาวบ้านรวยกันเป็นแถวอะค่ะ

ใช่นะคะแล้วด้วยความที่มูเก่งแบบจริงจังขนาดนี้

ธุรกิจแป้งทาหน้ายี่ห้อลูกสาวพญานาคของนางนะคะ
ยอดขายพุ่งทะลุเป้าไปเลย
จากนั้นนะคะงานรีวิวเข้ามาแบบถล่มทลายไปไหน

คือร้องเพลงด้วยแต่ล่าสุดเขาจ้างเป็นนางลำแบบจริงจังเลย

ที่สำคัญนะคะบางงานเนี่ยค่ะพี่ลูลูไม่ได้มาใช่ไหมคะ

เราจะบอกว่าให้สังเกตตัวเลขในงานดี
มันต้อง มี แน่ มี แน่ๆจริงปู่ไม่
พวกหนูไปที่ไหนไม่เคยพลาด ไม่เคยพลาด.

พวกหนูไม่ซื้อเพราะว่าพวกหนูซื้อมันจะไม่ออก

พวกหนูจะเป็นเหมือนคนคนให้อะค่ะ

ก็คงจะให้เราเรียกว่าเอาเงินด้านอื่น
คือเราให้เราเราแบ่งปันให้คนอื่นแต่
แต่ในสิ่งที่เราทำเรามูเพื่อที่จะขอ

ที่พวกเราบวงสวงทุกเดือนไปลำทุกที่
ไปหาองค์ปู่พญานาคทุกที่ทุกที่ทุกที่

เพื่อที่จะให้คนใช้แล้วแบบว่ามีความเป็นออร่า

คือพอมันได้ยอดเราก็ไปได้ นี่นะคะคุณผู้ชมระหว่างสัมภาษณ์ไปนางก็จิ้มที่ไหนรู้ไหมคะ ที่ไมค์เรา อะไมค์เราช่องอะไรอะคุณผู้ชม อะ ว่า ไปแล้วแต่ความเชื่องาน ที่ไหนคะ อ้าว สามสิบสอง ไทยรัฐ ทีวี